พาไปเที่ยวกันต่อดีกว่าที่อุตรดิษฐ์นะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิษฐ์ก็ไปเปิดงานใหญ่เลยค่ะ
ของดีแค่ไหนคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมไปดูด้วยตัวเองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
โชว์ลีลาการเตะปี๊บหลังจากที่กินติ่งกระเทียม
หรือชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่าหำกระเทียมคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นของดีของที่น้ำปาดเลยนะ
งานนี้ค่ะจัดขึ้นที่งานพญาปาดเทศกาลหอมกระเทียม
ของดีอำเภอน้ำปาดประจำปี สองพันห้า
จัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นถึงคุณสมบัติของดีเมืองน้ำปาด
ว่าของดีที่ว่านี้ถ้ากินเข้าไปแล้ว
จะทำให้ร่างกายมีพลังอย่างไร

มีคุณสมบัติเป็นศูนย์รวมของธาตุอาหารที่ดีของกระเทียม

กินกระเทียมกลีบหนึ่งหัวหนึ่งก็ถือว่าได้ประโยชน์ดีแล้วนี่นะคะ
แต่ถ้ากินติ่งกระเทียมได้ประโยชน์มากถึงสิบเท่า
ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันต่าง
รวมไปถึงบำรุงร่างกายด้วย
ในงานนี้นะคะก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็จัดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคม

ลองไปดูงานเขายิ่งใหญ่จริง
ไลท์ของงานค่ะเขามีการประมูลผลิต
ติ่งกระเทียมทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองหมื่น บาท
เพราะแต่ละปีนะคะหาติ่งกระเทียมได้น้อยนะคุณ
เป็นของหายากหายากมากนะคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นกลางลำต้น
แล้วก็จะมีเฉพาะที่อำเภอน้ำปาดประมาณสี่สิบไร่เท่านั้นล่ะ
เขาบอกว่าถ้าเอากระเทียมมาพันกิโลกรัมนะคุณ

จะมีติ่งกระเทียมเอาเป็นคำชาวบ้านชาวบ้านเขา
เขาพูดหำกระเทียมหำกระเทียมเนี่ยหนึ่งกิโลกรัม โอ้จากพันอะหาได้แค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้น นะฮะเพราะว่าสมมติตัวกระเทียมออกมานะคุณ
คุณเห็นกระเทียมแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีรากเง่าขึ้นมานิดหนึ่ง
ปลายมันจะมีหำกระเทียมติ่งกระเทียมเม็ดเล็กอยู่ไม่กี่เม็ด

แล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าหัวกระเทียมถึงสิบเท่า
โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะฮะถ้าได้กินเนี่ยโอ้ปึงปังแข็งแรงขึ้นมาทันที

แน่นอนมีประโยชน์เพราะว่ากระเทียมนี่เป็นราชาสมุนไพร
ใครรู้แล้วอยากจะไปไปชมกันได้นะคะ
เพราะว่านอกจากจะมีติ่งกระเทียมของหายากแล้ว

การแข่งขันตำส้มตำลีลา
การประกวดหอมแดงกระเทียมสับปะรดและกระเช้าผลไม้ด้วยนะคะ

มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคบันเทิง
ในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ให้ชมกันด้วย
เมื่อกี้มีภาพหรือเปล่านะ
บอกว่าผู้ว่าอุตรดิษฐ์เขาหยิบติ่งกระเทียมหำกระเทียมใส่ปาก
ต่อหน้าประชาชนที่มาร่วมงานกว่า ห้าพัน คน
พร้อมเตะปี๊บให้ดูเป็นกรณีพิเศษเขาบอกแบบนี้

เขาบอกเป็นการแสดงโชว์พลังให้เห็นนะครับ
เพราะว่ากระเทียมจริงอย่างที่บอกมีสรรพคุณดี
รักษาโรครักษาร่างกายสมรรถนะทางเพศ
สุขภาพทางกายของคุณผู้ชายจะดี
คือกระเทียมมันจะไปช่วยลดคอเรสเตอรอลในเส้นเลือด

หรือไปส่วนไหนของร่างกายมือไม้อะไรต่างเนี่ยนะคะ
พวกเส้นเลือดคงเลือดขอดเนี่ยก็ดีขึ้น